ช่วงนี้เริ่มต้นด้วยเหตุการณ์ที่อุกอาจเหลือเกินนะครับ
เกิดขึ้นในคอนโดแห่งหนึ่งในพื้นที่กรุงเทพนี่แหละ

คอนโดแห่งนี้อยู่แถวบางแคร์นะฮะไม่น่าเชื่อนะครับ
หัวหน้ารอปภเนี่ยบุกขึ้นไปข่มขืนลูกบ้านที่เป็นหญิงสาวนะฮะ
ตอนนี้ยังตามจับกลุ่มตัวอยู่นะครับ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อคืนที่ผ่านมาช่วงเที่ยงคืน
เจ้าของห้องหญิงสาวคนนี้ข้าวของกองอยู่ตรงหน้าห้อง
เพราะเธอลืมกุญแจเธอเข้าห้องไม่ได้
ก็เราอยู่คอนโด เราก็ต้องบอกนิติ
แต่กลางดึกอย่างนี้บางทีนิติก็เลิกงานไปแล้ว
ก็ต้องบอกหัวหน้ารอปภบอกรอปภ.
หัวหน้ารอปภของคอนโดแห่งเนี้ยที่เธออาศัยอยู่เนี่ย ก็มาดูให้
จากนั้นก็ไปตามช่างทำกุญแจเพื่อมาเปิดประตูห้องให้กับเธอ
นี่นะครับทุกผู้ชมครับนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของคอนโดแห่งนี้นะครับ
ประมาณเที่ยงคืน นี่ช่างกุญแจมานะคะตามภาพนี้
หญิงสาวคนนี้อายุประมาณสามสิบหกปีลืมกุญแจไว้ในห้อง
เที่ยงคืนยี่สิบสามนาทีช่างทำกุญแจมา เห็นคนที่ยืนอยู่ไหมฮะ
สีแดงเนี่ยผู้ก่อเหตุเนี่ยนี่คือนายมนตรีใหญ่กระโทกอายุสี่สิบปี
เป็นหัวหน้ารอปภของคอนโด ก็ขึ้นมายืนดูด้วย
เป็นเราเราก็อุ่นใจนะ ยิ่งถ้าเป็นผู้หญิงนะ ใช่ค่ะ
โอ้ช่างทำกุญแจผู้ชายมีหัวหน้ารอปภพี่เขามายืนดูให้
นี่เป็นภาพนะภาพตอนที่เธอเข้าห้องได้แล้วช่างทำกุญแจกลับไปแล้ว
นายมนตรีหัวหน้ารอปภย้อนกลับขึ้นมาเที่ยงคืนสามสิบสองนาที
ทำทีเป็นถ่ายรูปประตูหน้าห้องอะไรก็ไม่รู้แล้วก็เคาะประตูห้อง
เรียกเจ้าของห้อง พอเจ้าของห้องเขาเปิดประตูออกมาดูเนี่ย
นี่ฉวยจังหวะเหมือนกับยืนพูดอะไรแล้วก็ดันประตูเข้าไปเลยนะฮะ
ดันเข้าไปเลย ทีแรกทำเป็นเหมือนกับมาถ่ายรูป
ดูความเรียบร้อยเพื่อจะแจ้งทำรายงานหรืออะไรก็ไม่รู้

เพราะว่าเห็นว่าเออหัวหน้ารอปภที่มาช่วยเราเมื่อกี้
อุตส่าห์ตามช่างทำกุญแจมาไงเผื่อเขาจะถามข้อมูลอะไรหรือเปล่า
พอเปิดประตูเนี่ยดันเข้าไปเลย แล้วยิ่งกว่านั้นครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ
พอดันเข้าไปในห้องนี้ได้เนี่ย คือไปจับเจ้าของห้องเนี่ย
ที่เขาลืมกุญแจห้องเนี่ยนะฮะหญิงสาววัยสามสิบหกปีคนนี้เนี่ย
ใส่กุญแจมือ แล้วข่มขู่ไม่ให้ส่งเสียงร้อง แล้วก็ข่มขืนเขา
คือพอข่มขืนเขาเสร็จเนี่ย คือเหมือนกับย่ามใจนะฮะ
ปลดล็อกกุญแจมือนะตอนเที่ยงคืนห้าสิบห้านาทีนะ แล้วก็เดินออกมาจากห้อง
เหมือนกับว่าเขาคงจะไม่กล้าไปบอกใครมั้งหรือตัวเองจะย้อนกลับมาอีก
ยังไงก็ไม่รู้พอเดินออกมาจากห้องนี้เนี่ย
ยังวนเวียนอยู่ในคอนโดนะครับท่านผู้ชมครับมายืนสูบบุหรี่อยู่ที่หน้าตึกนะ
จนถึงนู่นแล้วฮะก่อเหตุเอาไว้ช่วงเที่ยงคืนกว่าเนี่ย
ตีหนึ่งสิบหกนาที เดินขึ้นมาที่หน้าคอนโดอีกรอบนึง
ตอนตีหนึ่งยี่สิบเก้านาทีคืนที่ผ่านมานะครับ แล้วยังขึ้นลิฟต์อีกนะ
ตอนตีหนึ่งยี่สิบสองนาที นี่คือช่วงเวลาที่ ก่อเหตุ ข่มขืนเขาไปแล้ว เห็นปะอืม
แล้วตีสองแปดนาที นายมนตรีใหญ่กระโทกวัยสี่สิบปีหัวหน้ารอปภของคอนโดแห่งนี้
ตัดสินใจปีนกำแพงคอนโดหลบหนีไป ถามว่าระหว่างเนี้ย
แล้วในห้องห้องนั้นที่เกิดเหตุเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
หญิงสาวเจ้าของห้องที่ตอนแรกถูกจับใส่กุญแจมือแล้วก็ข่มขืน
ก่อนที่ตามรายงานนะตามที่ผู้เสียหายให้การกับตำรวจเนี่ย
บอกว่านายมนตรีเนี่ยจะปลดล็อกกุญแจมือ
แล้วเหมือนย่ามใจเดินออกมาข้างนอกเนี่ยเธอก็โทรแจ้งญาติ
เธอก็โทรแจ้งญาตินะฮะ แล้วญาติเนี่ยก็มาหาที่ห้อง
เธอก็ร้องไห้ แล้วบอกเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟัง
ในห้องยังมีหลักถงหลักฐานต่างที่คนร้ายก่อเหตุเนี่ย
ทิ้งหลงเหลือไว้ด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายวีดีโอ
แล้วเดี๋ยวมันมีอะไรยิ่งกว่านั้นอีกเยอะแยะไปหมด
หรือประวัติของคนก่อเหตุเนี่ย
ก่อคดีมาแล้วคดีข่มขืนแบบนี้นี่แหละ
แล้วบริษัทต้นสังกัดรับมาเป็นรอปภ.

กฎหมายด้านนี้เขาก็มีนะ ท่านผู้ชมครับ
นี่คือตอนที่ญาติมาค่ะนอกจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพ
นายมนตรีหัวหน้ารอปภที่คอนโดที่เกิดเหตุแล้ว
เมื่อสักครู่นี้คือญาติที่มาหานะฮะ แล้วมันมีเรื่องเกิดขึ้นก็คือ
ทีแรกเนี่ยหลังเกิดเรื่องแล้วมาเนี่ยไม่สามารถขึ้นมาบนคอนโดได้
เพราะว่ารอปภของคอนโดไม่ให้ขึ้น กว่าจะขึ้นกันได้เนี่ย
คนก่อเหตุคือหัวหน้ารอปภหนีไปแล้ว เหมือนกับต้องรอขั้นตอน
ต้องแจ้งหัวน่งแจ้งหัวหน้าเนี่ยตอนที่ญาติเข้ามาเนี่ยฮะ ต้องแจ้งหัวหน้าก่อน ค่ะ
ก็หัวหน้าคุณนั่นแหละ ไปข่มขืนเขาไว้เนี่ย
แล้วคนที่ถูกข่มขืนเขาแจ้งญาติเขาเขาจะมาหากันเนี่ย
กว่าจะได้เข้าไปเนี่ยครับทุกผู้ชมครับ ตีหนึ่งสามสิบสองนาทีเนี่ย
มาที่หน้าคอนโดเนี่ยต้องมาที่ป้อมกันหลายคนเข้าไปไม่ได้เนี่ย
ต้องไปติดต่อฝ่ายอาคารเนี่ยถึงขึ้นไปได้เนี่ยฮะแล้วก็เป็นภาพนี้
ในห้องก็ยังมีหลักฐานต่างที่มันหลงเหลืออยู่ด้วยนะฮะ
ตอนที่คนร้ายเข้ามาก่อเหตุกับหญิงสาวเจ้าของห้อง
ท่านผู้ชมครับหลังเกิดเหตุตำรวจก็มาถึงนะฮะ
มาตรวจสอบพื้นที่ทันทีเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วมาตรวจสอบกระเป๋าของนายมนตรีหัวหน้ารอปภที่ก่อเหตุนะซึ่งยังทิ้งเอาไว้
เจอกุญแจมือ นี่ฮะมีเทปพันสายไฟมีมีด
ซึ่งมันไม่ใช่อุปกรณ์ที่ต้องพกเอาไว้สำหรับการทำงานเป็นรอปภนะ
แล้วก็มีบัตรพนักงานมีสมุดบัญชีธนาคารอยู่สองเล่ม
รอปภที่เข้าเวรเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับที่เข้าเวรคู่กับนายมนตรีหัวหน้ารอปภเนี่ย
เขายืนยันว่าเขาไม่ได้ขัดขวางนะเขาไม่ได้จะกีดขวางไม่ให้ญาติของลูกบ้านเนี่ยขึ้นไป
เขาไม่ได้ขัดขวางไม่ให้ตำรวจเนี่ยจะไปจับตัวคนร้ายที่ก่อเหตุ
แต่ช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยเขาไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วพอมีคนมาเนี่ยแล้วจะเข้าไปเนี่ยตัวเขาก็ไม่มีคีย์การ์ดจะเปิดประตู
เขาก็เป็นแค่รอปภไม่ใช่หัวหน้ารอปภไม่มีสิทธิ์จะเปิดประตูเข้าไปเอง
หัวหน้ารอปภเท่านั้นที่สามารถขึ้นไปในคอนโดได้เพราะว่ามีคีย์การ์ดอยู่คนเดียว
อันนี้เป็นไปตามกฎของคอนโดเลย ก็พยายามอธิบายให้กับญาติผู้เสียหายเขาเข้าใจแล้ว
แต่ตอนนั้นทั้งหมดเนี่ยเหมือนกับโกรธมาก
ถึงขั้นตัวเขาเนี่ยโดนตบเข้าไปที่ใบหน้าเนี่ยโดนตบไปทีนึงจนล้มลงเลย ค่ะ
แล้วก็บอกว่าก่อนหน้านั้นตอนที่ญาติของผู้เสียหายมา
นี่ฮะภาพในกล้องวงจรปิดหลังจากที่ผู้เสียหายเขาโทรไปแจ้งญาตินะ
ว่าถูกหัวหน้ารอปภบุกขึ้นมาในห้องแล้วก็ข่มขืนเนี่ย
รอปภที่เข้าเวรอยู่ที่หน้าป้อมของคอนโดบอกว่า
ตัวเขาก็ไม่รู้ว่าหัวหน้าของเขาเนี่ยไปก่อเหตุอะไร
ก็พยายามวิทยุขึ้นไปถามบอกว่ามีญาติของลูกบ้านมา
แจ้งว่ามีลูกบ้านถูกคมขืนจะขึ้นไปบนตึก
แต่วิทยุไปหาหัวหน้ากี่รอบ หัวหน้าก็ไม่ตอบกลับ

คือในมุมของรอปภถ้าเขาฟังอย่างนี้อาจจะเป็นเหตุเป็นผลก็ได้
เขาบอกก็ผมไม่รู้ว่าหัวหน้ารอปภผมเป็นคนไปข่มขืนเขา
ผมรู้แค่ว่ามีญาติของลูกบ้านเนี่ยเขามาหาบอกว่าลูกบ้านเนี่ยถูกข่มขืนอยู่ในห้องจะขึ้นไป
ก็วิทยุไปหาหัวหน้าว่าจะให้ขึ้นไหมแต่หัวหน้าไม่ตอบกลับ
กี่รอบกี่รอบก็ไม่ตอบกลับตัวผมเองผมก็ไม่กล้าขึ้น
จนกระทั่งตัดสินใจเนี่ยสุดท้ายคือพาญาติเนี่ยไปที่ฝ่ายอาคาร
เพื่อให้ติดต่อฝ่ายอาคารถึงได้ขึ้นไปในที่สุด
เดี๋ยวฟังเสียงรปภที่เข้าเวรนะครับ เขาก็เดินตามมามาหาผมให้ผมเปิดให้พี่เปิดให้หน่อยน้องหนูจะทำอันตรายหนูนะผมว่าผมแจ้งศูนย์หนึ่งนะครับผมติดต่อศูนย์หนึ่งไม่ได้ผมก็บอกเขาอย่างนี้บอกชุดนี้เขาก็ไม่ฟังผมหาว่าผมเดี๋ยวจะแจ้งสื่อมวลชนมาอะไรผมก็บอกว่าผมทำตามหน้าที่ผมแจ้งศูนย์หนึ่งครับว่า
ผมเปิดให้คุณไปผมก็มีความผิดเพราะว่าผมรักษาความปลอดภัย สามารถ ครับไม่มีการ์ดด้วยการ์ดมันอยู่ที่หัวหน้าครับผมก็วอตามศูนย์หนึ่งวอสองศูนย์หนึ่งวอสองนี่ผมใช้ไม้วอตรงนี้ ไม่มีใครตอบเพราะว่าศูนย์หนึ่งเขาเป็นผู้ร้ายเขาจะตอบทำไม เราไม่มี การ์ดด้วย แต่ไม่มีใครตอบเลย อ่า
ผมก็พยายามวอติดต่อนะครับผม
วอติดต่อมันก็สามารถติดต่อได้
ผมก็ต้องไปตามช่างอาคารเราไม่รู้จริงครับ
เขาว่าเป็นหัวหน้าผมศูนย์หนึ่งผม
ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นยังไงเพราะว่าเขาสามารถขึ้นไปตึกได้คนเดียว
เพราะว่ารอพอที่อยู่ด้วยกันสองคนนี้ไม่สามารถขึ้นตึกได้
ลักษณะนิสัยหัวหน้าเรามันเป็นคนยังไงครับพี่ เป็นคน

ถ้าได้ขึ้นมานี่ใครจะเอาไม่อยู่เขาเป็นคนร่างใหญ่เขาจะพักอะไร
นี่รอปภที่เข้าเวรที่ได้ชี้แจงแล้วก็อธิบายให้กับคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราฟังนะฮะ
เพราะหลายท่านก็ติดใจตรงนี้ก็ฟังอย่างที่เขาอธิบายก็แล้วกันนะครับ
ตำรวจตรวจสอบประวัตินายมนตรีใหญ่กระโทก ผู้ที่เป็นหัวหน้ารอปภที่ก่อเหตุนะครับ
พบว่าเคยต้องโทษคดีข่มขืนกระทำชำราวเด็กนะฮะเป็นเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปี
ก่อเหตุที่จังหวัดสะแก้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ติดคุกพ้นโทษออกมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ติดคุก สี่ ปี
ตำรวจเนี่ยไปตรวจสอบกับบริษัทรักษาความปลอดภัยที่เป็นต้นสังกัดที่รับนายมนตรีเข้ามาทำงานนะ

เพราะว่าตามกฎหมายพรบธุรกิจรักษาความปลอดภัย
กำหนดไม่ให้รับบุคคลใดที่มีประวัติต้องโทษคดีที่เกี่ยวกับเพศ
มาเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยนะฮะ ค่ะ
ถ้าพบว่าบริษัทไม่ได้ตรวจสอบประวัติของคนที่เข้ามาทำงานเลยเนี่ยนะ

เพราะคุณต้องมาดูแลความปลอดภัยเขา ค่ะ
กฎหมายระบุไว้ว่าถ้ามีประวัติเกี่ยวกับเรื่องเพศเนี่ยคุณให้มาเป็นรอปภไม่ได้

ตัวแทนบริษัทรอปภนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้เนี่ยเราก็ไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
คือทางตัวแทนบริษัทรบพอนี่บอกโอ้โหคือสีหน้าเคร่งเครียดเลยนะฮะ
คุณภูริพัฒน์ไปคุยด้วย บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่งผลเสียหายกับทางบริษัทมาก
ทางบริษัทติดต่อไปยังผู้เสียหายแล้ว
เพื่อจะดำเนินการเรื่องการเยียวยาได้พูดคุยเบื้องต้นแล้ว
แต่ตอนนี้ทางผู้เสียหาย ก็ยังอยู่ในความตกใจแล้วก็เสียใจมากยังไม่สามารถคุยอะไรกันได้
ส่วนเรื่องการตรวจสอบผู้ที่จะมาเป็นรอปภในบริษัท
ก็ต้องตรวจสอบกับประวัติอาทยากรรมจากทางตำรวจ
รวมถึงใบอนุญาตรอปภเจ็ดเป็นใบอนุญาตการทำงานรอปภ
ตอนที่นายมนตรีมาสมัครงาน ทางบริษัทบอกว่าก็นำมาแสดงด้วย ค่ะ
ก็แสดงว่าเขาไม่มีประวัติอาทยากรรมมาจากตำรวจ
แล้วก็มีใบอนุญาตรอปภเจ็ดในการมาสมัครงาน
หลังเกิดเหตุนี้ยังช็อก แล้วก็เสียใจมาก
ยืนยันว่าบริษัทไม่ได้นิ่งนอนใจบุคคลที่ส่งไปทำงานตามจุดต่างเนี่ยได้ตรวจสอบหมดแล้ว
แต่บางครั้งมันเกิดจากพฤติกรรมของตัวคนนั้นเอง
เท่าที่ทราบเนี่ยตัวนายมนตรีเองก็ดูมีความรับผิดชอบ
แล้วก็ทำงานกับเพื่อนร่วมงานได้เป็นอย่างดีไม่เคยมีปัญหากับใคร

ถึงขั้นจากรอปภเนี่ยขึ้นมาเป็นหัวหน้ารอปภได้
แล้วส่งมาทำงานที่คอนโดแห่งนี้ไม่เคยมีปัญหามาก่อนเลย
เขาชี้แจงมา ส่วนรปภที่ป้อมหน้าคอนโดเมื่อคืนนี้ ที่ไม่อนุญาตให้ญาติของผู้เสียหายขึ้นไปช่วยเหลือเขาบนตึก
ก็เป็นไปตามระเบียบถ้ามีบุคคลภายนอกเข้ามาในยามวิการเนี่ย
จะเป็นตำรวจหรือเป็นใครก็ตาม
รอปภที่อยู่ป้อมด้านหน้าสุดต้องประสานมายังหัวหน้ารอปภก่อน
ถึงจะถามว่าจะให้ขึ้นอาคารได้หรือไม่
เพราะจะเข้าอาคารเนี่ยมันต้องใช้คีย์การ์ด
แล้วรอปภของบริษัทก็ถูกตบด้วย
ตอนนั้นเนี่ยก็พยายามประสานไปยังหัวหน้าตามขั้นตอนคือนายมนตรี
แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าหัวหน้าของเขานั่นแหละคือคนก่อเหตุ
ไม่ได้หมายความว่ารอปภคนนี้ไม่ให้ความร่วมมือ
ซึ่งปกติแล้วรอปภเนี่ยจะสามารถพกไฟฉายกระบองกุญแจมือได้
ในเขตที่เป็นเขตที่สามารถทำงานส่วนมีดกับของมีคมเนี่ย
ที่นายมนตรีพกเอาไว้เป็นของส่วนตัวบริษัทปกติห้ามอยู่แล้ว
ที่ไปเจอในกระเป๋าเนี่ยอันนี้เขาพกของเขาเอง

ถ้าเกิดมีการตรวจพบก็ต้องถูกลงโทษ
เอาเป็นว่าสิ่งต่างที่ทางบริษัทเขาชี้แจงมาคือแบบนี้
ส่วนตัวนายมนตรีตอนนี้ยังหนีอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ

ใบปทเจ็ดซึ่งผ่านการตรวจสอบจากสำนักงานตำรวจอยู่แล้ว

แต่ถ้าไม่มีเราต้องตรวจสอบประวัติอาชญากรรม
คือพนักงานนี้มีมาครบทุกอย่างเราสามารถรับโรงงานได้เลย

ตลอดสามปีสองปีกว่าที่เขาอยู่เนี่ยคือเขาไม่เคยมีประวัติอะไรเลย

ไม่มีครับทำงานดีมากตกใจมากแล้วก็ช็อกด้วย
คือทำงานมาวงการนี้ก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นี่เป็นครั้งแรกที่เจอ
แล้วก็กับบุคคลคนนี้ซึ่งเราไม่คิดว่าจำเป็น
เพราะเขาทำงานดีมากมีแต่คำชม
มีการคุยก็เราก็ต้องป้องกันนะครับ

โดยเขาก็ยังจะตั้งสอสอใช่ไหมครับตรงนี้
อันนี้เดี๋ยวต้องรอเขามติประชุม
ผมก็ยังไม่รู้แต่ขึ้นว่าเขาจะตัดสินยังไง
ส่วนทางนิติบุคคลของคอนโดนะครับ
ผู้จัดการนิติได้พาคุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเรา
กระโดดกำแพงหลบหนีไปนะฮะ
โดยบอกว่าทางนิติบุคคลเนี่ย
ไม่ได้ช่วยเหลือคนร้ายให้หลบหนีอะไรเลยนะครับ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นกลางดึกตอนนั้นไม่มีใครรู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้น
ไม่มีใครรู้ว่าคนร้ายคือหัวหน้ารอปภ
หลังจากก่อเหตุเสร็จ ก็ได้ปีนหลบหนีออกไปทางด้านหลังคอนโด
หลังจากทราบเหตุได้เรียกบริษัทรักษาความปลอดภัยเนี่ยมาคุยแล้ว
แล้วจะต้องมีมาตรการไม่ให้รอปภทุกคนเข้ามาในอาคารอีกเด็ดขาด ค่ะ
ส่วนบริษัทรักษาความปลอดภัยเดี๋ยวจะคุยแล้วก็ประชุมกับลูกบ้านทั้งหมด

คาดว่าอาจต้องเลิกจ้างบริษัทรักษาความปลอดภัยนี้ทันที
จุบันที่ที่เรากำหนดอันที่สองเนี่ยทั้งทางแพ่งทางอาญาต่างๆทางบริษัทรอพเนี่ยการเรื่องของ
การเยียวยาถูกไหมครับการเยียวยาเนี่ยเราก็ดำเนินการว่าติดต่อแต่เนื่องจากน้องเขาอะยัง เขาเรียกสภาพจิตใจยังคง เออประมาณเนี้ยแล้วก็รอพอติดต่อมาสองรอบสามรอบแล้วอย่างวันเนี้ยทางรอพอก็มานะครับแจ้งความรับผิดชอบการสกรีนนะครับการเข้าออกนะครับซึ่งโดยโดยระบบเนี่ยผมก็มั่นใจนะครับว่าระบบที่เราทำเนี่ย
แต่สืบเนื่องจากเป็นเรื่องของบุคลากรด้วยส่วนหนึ่ง ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการตามล่าตัวคนร้ายคนนี้นะฮะ ก่อเหตุไว้อุกอาจเหลือเกินนะครับการติดตามตัวคนก่อเหตุนะครับ นายมนตรีใหญ่กระโทกวัยสี่สิบปีคนนี้นะครับท่านผู้ชมครับเผื่อใครพบเห็นนะฮะ ทางรองผู้บังคับ ใช่ค่ะ
ตำรวจนครบาลเก้าวันนี้ก็เรียกประชุมกับฝ่ายสืบสวนนครบาลเก้าแล้วก็สนเพชรเกษมเจ้าของท้องที่ด้วย
เพื่อจะลงพื้นที่ในการติดตามตัวคนก่อเหตุนะครับ
พลโนตรีจิรสันแก้วแสงเอกโคศกกองบัญชาการตำรวจนครบาล
เปิดเผยว่าตำรวจเตรียมขอสารอนุมัติหมายจับผู้ต้องหา
ในข้อหาข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่น
แล้วก็ข้อหาบุกรุกเคหสถานในยามวิการด้วยนะครับ
ตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนเรื่องแหล่งที่อยู่ของนายมนตรี
ส่วนนิติบุคคลของคอนโด ที่ไม่ให้ความร่วมมือในการเข้าไปจับกลุ่มตัว
ตรวจค้นตามตัวผู้ต้องหาบอกว่าไม่มีหมายค้นแล้วก็เป็นยามวิการ
แม้ว่าเหตุการณ์ดังกล่าวจะเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยที่ตำรวจไม่มีหมายค้น
แต่เมื่อมีผู้เสียหายแจ้งเหตุโดยตรงขอความช่วยเหลือ
ถือว่าเป็นเหตุเฉพาะหน้า ทุกคนต้องให้ความร่วมมือและอำนวยความสะดวก
ในการติดตามจับกลุ่มตัวผู้ที่กระทำความผิด
กรณีนี้ตำรวจบอกว่าถือว่าเข้าข่ายความผิด
ฐานขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงาน
และช่วยเหลือผู้กระทำความผิดเพื่อให้พ้นจากการจับกลุ่มของเจ้าพนักงาน
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องแยกส่วนในการรวบรวมหลักฐานเพื่อเอาผิดด้วย
อันนี้ที่ตำรวจบอกนะฮะรอปภด้านหน้า
หรือว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่คนไหนก็แล้วแต่ถ้าบอกว่า
ก็ยามวิการเขามีกฎอยู่ว่าต้องหัวหน้ารอปภอนุญาตอะไรอย่างนี้
แต่เมื่อมีคนแจ้งเหตุร้ายเหตุด่วนแล้วเจ้าหน้าที่เขามา
แล้วญาติเขามากับเจ้าหน้าที่แบบนี้
อันนี้ต้องให้ความร่วมมือเจ้าหน้าที่ในการตรวจค้นก่อน
คือคดีนี้เป็นอีกหนึ่งคดีนะคะที่เกิดคำถาม
เกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยในการอาศัยอยู่ในคอนโดมิเนียม
แล้วคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ค ไทยรัฐนิวส์โชว์
ประเด็นแรกคือตัวผู้ก่อเหตุนะคะนายมนตรี
มีประวัติในการก่อเหตุข่มขืนเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปี
แต่ติดคุกแค่สี่ปีครับติดคุกแค่สี่ปีเองหรือ
ปีห้าหกออกมาหกศูนย์ แล้วพอพ้นโทษออกมาก็นี่ไงคะ
มาก่อคดีข่มขืนซ้ำ และทางบริษัทของพนักงานรักษาความปลอดภัยบริษัทเนี้ย อืม
การที่คุณจะมาพูดว่าก็เขาทำงานดี ทำงานดีมาตลอดเลย
จนได้ขยับเลื่อนขั้นให้เป็นหัวหน้ารอปภ แต่เขามีประวัติขนาดเนี้ย ครับ
คุณดูเอกสารแค่ใบอนุญาตในการเป็นรอปภอย่างเดียวแล้วคุณจบปล่อยผ่านรับเข้ามาทำงาน
แล้วแล้วมันแค่นั้นเหรอคะความรับผิดชอบต่อเนื่องหลังจากนั้นจะคืออะไร
วันมาสมัครนี่ไงมีเอกสารตรวจสอบประวัติคดีอะไรมา

แล้วพอมันเกิดความเสียหายขึ้นกับผู้หญิงคนนึงคือ
มันทั้งชีวิตของผู้หญิงคนนี้เลยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นตราบาปในชีวิตของผู้หญิงคนนึงนะคะ
บอกแค่ว่าเห็นเอกสารอันนี้ฉบับนี้
ก็ถูกต้องแล้วนี่ก็รับเข้ามานี่ก็ไม่ได้ผิดอะไรนี่

อาจจะไม่เพียงพอกับคำตอบในลักษณะแบบนี้จริงนะคะ
ก็คำถามเยอะหลายประเด็นแหละที่ต้องขยายผลกันต่อ
ต่อเรื่องของนิติบุคคลเรื่องของรอปภเรื่องของอะไรก็ตามแต่
ทีนี้ค่ะตามหาคนร้ายกันดีกว่า
คุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเรานะคะ
ลงพื้นที่ไปที่หอพักของนายมนตรีผู้ก่อเหตุ

ทางหอพักไม่ให้ข้อมูลอะไร
บอกว่าไม่อยากจะมีส่วนเกี่ยวข้อง
แต่เราได้คุยกับเจ้าของร้านตัดผมที่อยู่ในซอยเพชรเกษมสี่สิบ
ขอเรียกเขาเป็นนามสมมุติว่าในตั้มก็แล้วกันนะคะ
เขาบอกว่านายมนตรีมาตัดผมร้านเขาเป็นประจำเลย
ทุกครั้งที่มาก็พูดคุยกันภาษาอีสานคนบ้านเดียวกัน

รู้ข่าวทางทีวีตกใจมากนะคะ
ไม่คิดว่าคนที่คุ้นเคยกันจะมาก่อเหตุแบบนี้
หลังเกิดเหตุนายมนตรีน่าจะหลบหนีไปแล้วล่ะ

เคยเห็นเคยเห็น มาตัดผมแค่เดือน

เคยคุยกับเขาไหมคะ ก็คุย

แค่นั้นเราไม่ได้คุยอะไรมากหรอก
ไม่รู้ส่วนตัวเขาเป็นไงไม่รู้
แล้วพฤติกรรมที่เราเคยเห็น
ก็เรียบร้อยดีนั่งเฉยมีอะไร
มีการพูดคุยอะไรที่แบบดูแปลกดูเข้าข่ายว่าเขาจะเป็นคนที่
หื่นกามหรืออะไรแบบนี้ไหม
ไม่ไม่นะ

ทีมข่าวของเราไปคุยกับเจ๊อ้อยค่ะ
เป็นเจ้าของซุ้มยาดองในซอยเพชรเกษมสี่สิบเจ็ด
อ้อยบอกว่าโอ๊ยเพิ่งคุยกับนายมนตรี
ช่วงเย็นก่อนที่นายมนตรีจะไปเข้าเวรในคืนวันเกิดเหตุ
วันนั้นนายมนตรีทักทายตามปกตินะ
แต่ไม่ได้แวะมาเป๊กยาดองที่ร้านนะ

ปกตินายมนตรีจะแวะมาที่ร้านยาดองบ่อยค่ะ
ก็วันละเป๊กสองเป๊กนี่ไง อืม
มาวันละเป๊กสองเป๊กคุณเป็นหัวหน้ารอปภนะคะ ก่อนไป
วันละเป๊กสองเป๊กก่อนไปทำงานมันไม่ได้ค่ะ
วันละเป๊กสองเป๊กไม่พอซื้อเป็นกั๊กติดตัวเอาไว้ด้วย ติดตัวด้วย
ส่วนตัวเจ๊อ้อยบอกว่าไม่ได้สนิทกับนายมนตรี
เจอกันก็ทักทายกันตามภาษาลูกค้าอะไรแบบนี้
ถ้าถามว่าเขาเคยมีพฤติกรรมทะลึ่งหื่นใส่ไหม
เจ๊บอกก็ไม่เคยนะเขาเป็นคนเงียบ
รู้ข่าวก็ตกใจเหมือนกันว่าเขาไปก่อเหตุแบบนี้
เขาเป็นคนเงียบดูแล้วไม่น่าอันตรายนะ
ดูแล้วยังตกใจนะว่ามันเป็นข่าวได้ไง
คือคิดว่าไม่น่าจะก่อเหตุแบบนี้ได้ใช่ใช่

แล้วเขาเคยมีแบบพูดแบบทะลึ่งตึงตังอะไรกับเจ๊ไหม
เดินผ่านพูดคำเดียวผ่านคำเดียวผ่าน
ข่าวนี้ขอฝากทิ้งท้ายกันเอาไว้แบบนี้ค่ะ

นายมนตรีใหญ่กระโทกวัยสี่สิบปีคนนี้
คือคนร้ายที่ก่อเหตุข่มขืนหญิงสาวในคอนโดมิเนียมนะคะ

ถ้าใครพบเห็นแจ้งหน่อยนะคะ

ตำรวจที่โรงพักไหนก็ได้นะคะ

หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สี่ ห้า ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด ถึง เก้า

หรือตำรวจทุกโรงพักแจ้งไปได้หมดค่ะ

ไม่รู้จะหลบไปที่ไหนนะตอนนี้นะ เพื่อ นะคะ

เชื่อว่าไม่พ้นมือตำรวจค่ะ ครับ